ก็ขอบคุณมากนะคะที่อุตส่าห์มา
ก็สุดท้ายปอเขาก็ไปสบาย
เข้าไปตอน สิบเอ็ดโมง
จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยู่ตรงนี้มาเจ็ดสิบวันเต็ม
เขาก็สู้สู้มาตลอด
เราทราบดีว่าเขาเนี่ยสู้
ก็เดี๋ยววันนี้ก็คงเป็นทางโรงพยาบาลนะครับ
แถลงข่าวอย่างเป็นทางการออกไปนะคะ
แล้วส่วน รายละเอียดของปอเนี่ย
พรุ่งนี้ก็จะพาปอกลับบ้านที่บุรีรัมย์
ไปตั้งสวด ที่ วัดกลางนะครับ

สวดรดน้ำศพตอนสี่โมงเย็น
แล้วก็สวดทุ่มหนึ่งค่ะ
มีวันอังคารวันพุธพฤหัสศุกร์
และเสาร์แล้วก็ฌาปนกิจวันอาทิตย์ นะคะ ค่ะ
ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวคงตามจากข่าวอีกทีอะครับ

ตอนนี้ทางครอบครัว เอ่อ
ก็พยายามเต็มที่ครับ
ทำใจเพราะรู้ว่าวันหนึ่งคงมาถึง
ก็สู้กันมาตลอดอดทนกันมาตลอด

ในฐานะที่อาก็ดูแลพี่ปอมาหลายสิบปี
ค่ะ อยากบอกอะไรพี่ปอไหม อ่า
ก็บอก บอกไปหมดแล้วค่ะ

ขอบคุณครับ